ดีครับคุณครูทั้งสามท่าน
คุณครูน้ำแข็งคุณครูทิศเป้คุณครูสืบสกุล
เดี๋ยวต้องเตรียมตัวไปโรงเรียนหน่อยตื่นเต้นวันนี้

ตื่นเต้นไงรีบออกจากบ้านหน่อยนึง
วันนี้ต้องเตรียมตัวเรียนวิชาคณิตศาสตร์
เลขฐานสองฐานสามเนี่ยวันนี้

เพราะวันนี้ต้องใช้หลักการทางคณิตศาสตร์เยอะ

แม่ที่วุ่นมากไม่ปักชื่อเลยนะ ที่บ้านวุ่นมาก ใช่ รีบเกินวันนี้นี่นะครับ
วันนี้ใครจะออกจากบ้านไปโรงเรียนเนี่ยนะครับนอกจากจะต้องเตรียมตัวไปโรงเรียนแล้ว

เมื่อวานนี้ฝนอาจจะห่างหายไปสักหน่อยหนึ่ง

เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าสภาพอากาศในวันนี้จะเป็นอย่างไร
จุดไหนเป็นจุดที่ต้องระวังกันบ้างนะครับ

คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบตอนนี้เนี่ยนะครับ
ในเมืองไหนของเราครับก็ยังถือว่ายังไม่เข้าสู่ฤดูฝนนะครับ
ยังคงมีโอกาสเกิดความแปรปวนอย่างต่อเนื่อง
จากการเปลี่ยนแปลงของฤดูนะครับ
เป็นการดูภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ
แสดงการก่อตัวของกลุ่มเมฆที่มีการก่อตัวขึ้นในเมืองไทยของเรานะครับ
หลักเนี่ยนะครับจะสังเกตว่ามีกลุ่มเมฆก่อตัวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนเป็นกลุ่มเมฆ
แล้วก็เป็นกลุ่มเมฆฝนที่มีโอกาสทำให้เกิดฝนตกหนัก

อีกหนึ่งกลุ่มเป็นกลุ่มฝนที่เกาะตัวในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ก็เป็นกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนาเลยทีเดียวนะครับ
ในพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางไล่ลงไปจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง

เหนืออย่างที่บอกไปแล้วครับว่าตอนนี้เป็นช่วงที่คลื่นกระแสลมเข้ามามีบทบาทนะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็จะมีการค่อยเคลื่อนตัวผ่านพื้นที่ภาคเหนือไป
ก็จะทำให้ช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยนะครับอาจจะมีความรู้สึกร้อนอบอ้าวซะหน่อยหนึ่งนะครับ
แต่ว่าช่วงหลังกลางสัปดาห์ครับก็จะเริ่มมีกลุ่มฝนเข้ามาปกคลุมพื้นที่ภาคเหนือ
ใครอยู่บริเวณดังกล่าวเนี่ยก็คงต้องเตรียมรับมือเรื่องของความแปรปวนสภาพอากาศด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
เพราะว่าอย่างที่ได้เคยเกิดขึ้นหลายแต่ละครั้งนะครับมีกระแสลมเหล่านี้ผ่านเข้ามา
ก็จะทำให้เกิดเรื่องของลูกเห็บตกลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นนะครับ
นี่เป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝนวันนี้ตลอดทั้งวันนะครับ
คุณผู้ชมมาดูสีฟ้านะครับคือพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝน
ถ้าหากเราคำนวณไปเนี่ยนะครับก็จะพบว่ากลุ่มฝนก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
จะมีการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ทะเลอ่าวไทยเนี่ยนะครับ

ภาคที่อาจจะต้องระวังหน่อยหนึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับ

ช่วงเช้าเนี่ยนะครับก็จะเริ่มมีกลุ่มฝนเข้ามาก่อตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับ
หลังจากนั้นก็จะมีการเขยิบขึ้นไปนะครับ
กลุ่มในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างนะครับ

ก็จะเริ่มมีการตกของฝนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
อาจจะตกบางจุดบางพื้นที่อาจจะตกตลอดทั้งวันนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน

หลังจากนั้นกลุ่มฝนก็จะค่อยเขยิบแล้วก็มีบทบาทมากยิ่งขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย
เพราะว่าในช่วงเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับ

ฉากบริเวณดังกล่าวนี้ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญนะครับ
ที่ทำให้ในช่วงนี้เนี่ยนะครับมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นนะครับ
อย่างที่เกิดขึ้นเหมือนปีที่แล้วนะครับ

ก็ต้องเฝ้าระมัดระวังกันหน่อย
ใครที่จะใช้รถใช้ถนนนะครับทั้งสามท่านครับ

เวลาดวงอาทิตย์เมื่อเดือนที่แล้วในช่วงวันสงการ
เขามาตั้งฉากแถวพัทยาแถวชนบุรีแถวบริเวณพื้นที่ประจวบตอนบน

ก็จะทำให้มีฝนตกหนักในบริเวณดังกล่าวได้
ก็จะอาจจะเกิดภัยธรรมชาติเกิดขึ้นได้
มีปริมาณน้ำฝนสะสมเยอะแบบนี้

โอเคเดี๋ยวไปเตรียมวิชาคณิตศาสตร์กันต่อ
เขาบอกวันนี้มีพระพุทธศาสนาด้วย

เชิญฮะเชิญฮะ สวัสดีทั้งสามท่านครับ